นี่คือฝรั่งทั้งสามแบบไม่รู้ว่าคุณคุ้นเคยกับฝรั่งบ้างไหม
นี่คือฝรั่งกิมจู สาม กิโลกรัมนะฮะ
รสหวานกรอบราคาถูกมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ดอกไม้ฝรั่ง สองขีดนิยมทำอาหารอร่อยจุงเบย
ของผมผักชีฝรั่งครับผมสองกิโลกรัมครับผม

เพื่อเพิ่มความหอมให้เมนูโปรดของคุณ

อันนี้ถูกที่สุด อันนี้ถูกกว่าแล้ว เอาล่ะ excuse me.

โอเค Thank you.
เอาล่ะคุณนี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ

ฝรั่งทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคา
ถูกที่สุดค่ะ
ถ้าอันนี้มีแบรนด์

มันมีชื่อด้วยเห็นไหมมัน import import ใช่ ใช่ อันนี้

ส่วนอันนี้รู้สึกว่าเอามาน้อยคือ

คุณคิดว่าเป็นของที่ถูกที่สุด

ที่คุณลูกเต่าและคุณวัดไม่ได้เลือก

และเป๊กจะเฉลยผักชีฝรั่งสองกิโลกรัม
ที่คุณลูกเต๋าและคุณวัดเลือก

หน่อไม้ฝรั่งสองขีด

ราคาต้องแพงกว่าห้าสิบห้าบาท

แพงกว่าแพงกว่าแพง ราคาอยู่ที่ ผ่านข้อที่

ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ล่ะเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอคุณ

คำถามเหมือนเดิมของชิ้นไหน

นี่คือผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่า

ปกติชีวิตคุกคีเกี่ยวกับน้ำไหม
แน่นอน ค่ะ เกี่ยว ค่ะ ชอบน้ำอะไรบ้าง

ถูกต้องค่ะขึ้นชื่อว่าน้ำกินได้หมด เอ้ย

โดนแล้วมันจะร้อน อะ ร้อน

น้ำจะออกตามรูไก่บอล
ผลิตภัณฑ์จากวัสดุคุณภาพชั้นดี
ส่วนอันที่สองของนครกองตะโพน

นี่คือถังน้ำแฮปปี้ บาท ค่ะ
บรรจุ หกสิบหก ลิตรพร้อมฝาด้วย ค่ะ

นี่ชุดทำความสะอาดห้องน้ำครับผม
บอกได้เลยว่าประกอบไปด้วยแปรงขัดห้องน้ำ
และถุงมือยางปกป้องมือคุณ
สุดยอดนะแล้วไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง ของผม ฮะ
ว่าไม่เกินยี่สิบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกราคาเนี่ยเฮ้ย แล้ว

ของผมถูกกว่า ครับผม อันนี้ผมบอกได้เลย ถูกกว่า ของผมถูกกว่า อันนี้ ถูกสุดคุณวัดคุณลูกเต๋า
เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่าสองหมื่นห้าพันบาท
ถามเลยค่ะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ?

ไม่มีใครรู้ราคาหรอกค่ะอย่าไปเชื่อ

แล้วทีนั้นถ้าเราแยกอะราคามันก็จะคือบวกกันไง

ซึ่งราคาก็อาจจะอยู่ประมาณไม่เกิน สองร้อย บาท
คุณต้องตอบแล้วค่ะว่าสินค้าสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

หนึ่งค่ะ งั้นพี่เป๊กจะเฉลยอันที่สามที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ

แปดบาท และและโอเค และ อ่าโอเคค่ะ ให้หนูช่วยไหม

และเซตฝักบัวที่คุณเลือก
ราคาต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดบาท
และราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

ว้าวเก่งมาก

ฝักบัวอาบน้ำเซ็ตนี้ราคาถูกที่สุดค่ะ
ผ่านข้อที่ห้ามาได้ค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท
อย่างที่เขาคุยโวไว้ค่ะว่าดวงเขาแข็ง
ไม่รู้ว่าดวงแข็งและใจแข็งด้วยหรือเปล่า
คุณ ตัวช่วยคุณไม่มีแล้วนะ มาหลายข้อแล้วที่ไม่ได้ใช้ตัวช่วย ค่ะ

พี่เป๊กจะถามคุณว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
ถ้าคุณหยุดเมื่อกี้นี้คุณสะสมมาแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท
เป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่งนั่นคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณใจแข็งพอ
เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ในข้อหน้า

เอาล่ะ แม่ถ้าหยุดแบบนี้ค่ะสะสมมา สองหมื่นห้าพัน บาท
ดวงแข็งแต่ใจไม่แข็งพอ
คุณวัดกับคุณลูกเต๋าเลยเลือกที่จะหยุดไม่
ไปต่อรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
เจ๊ ฉันนั่งกับเจ๊มาฉันจะไม่เห็นลูกค้าเข้าร้านเลยเนี่ย

บอล นี่กว่าจะเฮ้ยลูกค้าเข้าร้านเดี๋ยวไปดู
เจ๊เดี๋ยวจัดการเอง
รับอะไรดีคะ โอ้เจ๊เจ๊เจ๊เจ๊เจ๊ อะไร

ไม่เยอะเนี่ยอยู่ร้านกันไม่รู้จักบริการใกล้ชิด

รับอะไรดีคะคุณ เจ๊ เอา

นี่บริการแบบใกล้ชิดไง มันเยอะไป
เอาเลย อะไรอะ ฮะ ครับผม เจ๊ เจ๊ น้อง พี่ขอโทษ อย่าขึ้นไปนั่งบนคอแล้วนะ
พอดีแม่พี่เป็น ไม่ใช่นี่เป็นเจ้าของร้าน ชื่ออะไรจ๊ะ

โอ้ยมะม่วงไม่มาหรอกแต่ว่าเจ๊มันนะ
เจ๊ครับ ผม ฮะ
ว่าแถวๆนี้ผลไม้มันไม่ค่อยสุกเหรอครับเนี่ย

ไม่ขายละไปพูดจาอย่างนี้
ไม่รู้จักซะแล้วของเหี่ยวๆ
โห นานๆลูกค้าจะหลงมาอ้าวเฮ้ย

ไอ้บ้าเหรอ เอา

เมียตายเหรอ โอ้ยสงสารมันว่ะ น่าสงสารเออให้เจ๊ปลอบใจ โอ้ยตาย ลูกค้าจะหลุดเข้ามาปล่อยให้หลุดไปได้

แท็กซี่บ้านเราเดี๋ยวนี้มันมาขับโชว์กันหรือไง

ผมเรียกกี่คันกี่คันก็ไม่ไปไม่ไป

ดูเวลาเนี่ยมันก็เขียนหน้ารถว่าว่าง

เกิดไหนอะพี่มันหลายคันสิบกว่าคันมึงไม่ไปอะ
แต่เดี๋ยวนะเมาส์ก็เมาส์เดี๋ยวหาว่าผสมลง
เจ๊ละนายเหมือนกันนะพวกแท็กซี่เนี่ยอย่าให้พูด

โอ้โห ธรรมดาที่ไหนอะพวกนี้นะ
ทำไม โอ้ย

มากเลยเจ๊ โบเนี่ยไป เท่าไหร่แล้วอ้าวเจ๊เป็น เจ๊ เป็นคนไม่ขี้เมาเลย

กูว่ากูว่าเจ๊ไม่อยากอยู่ตรงนู้นหรอกอยากอยู่ตรงนี้มากกว่า

พวกแท็กซี่นะไม่รู้เป็นไรชอบสอดรู้สอดเห็น

จริง แท็กซี่จะสอดรู้สอดเห็นยังไง
มากจริงๆเนี่ยเจ๊โบกนะ

มันสอดรู้ยังไง มันถามเจ๊ว่าอะจะไปไหน
เนี่ย อ่า

โอ้ยจะเครียด

เดี๋ยวกูจะให้เล่นทุกเรื่อง
นะถ้าเสียหายจะตบปากให้

เจ๊เขาก็ ต้องถามด้วยว่าเจ๊จะไปไหนเออ

แต่มันเรื่องของเจ๊ไหมหน้าที่ขับก็ขับไปสิ

ไอ้ใจ โหด โอ้ย ไอ้

เพื่อนเพื่อนกันไหมเนี่ย

เพื่อน

พี่ยืมรถแป๊บเดียวผมรีบจริงเนี่ยลูกค้ารอแล้วเนี่ย

เฮ้ยทำไมไม่เข้าใจกันมั่งผมรีบ
จะไปไหนเรามายืมรถยืมลาเนี่ย

ก็แล้วแต่จังหวัดว่าระเบิดจะพาเพื่อนไปที่ไหนไง

แล้วเรารู้เหรอว่ารถตู้ค่าเช่าแบบไหนราคา

ค่าเช่ารถตู้จากบริษัทวีเคอินเตอร์ทัวร์จำกัด
ทั้งไปและกลับจากกรุงเทพมหานคร
ไปยังสามจังหวัดนี้จังหวัดใดราคาถูกที่สุด

กรุงเทพนครพนม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทางเฟซบุ๊ก
แกงป่วนด้วนราคา
เฮ้ยโอ้โหตบไหล่ตบ ไหล่ สวัสดี ฮะ
เฮ้ย ตบไหล่แบบนี้มึงตบหัวเลยดีกว่า
ไอ้น้อง ตบเขาได้

อย่านะเว้ย โอ้ย
เอออย่าทำอย่างนี้นะ มันไม่กล้าหรอกนะ ไม่เชื่อแล้วเราก้มมันไม่กล้าหรอก โอ้